คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอย่าปล่อยลูกหลานไว้ในรถเพียงลำพังนะครับ
แม้ว่าท่านจะลงจากรถแล้วก็บอกว่าไปธุระตรงนี้แป๊บเดียว
ไปจากรถแค่สองก้าวไม่ได้เลยนะฮะ
เพราะว่าเด็กอาจจะไปกดหรือว่าไปล็อกประตู

ศูนย์กู้ชีพจังหวัดอ่างทองเข้าให้การช่วยเหลือ
หนูน้อยที่ติดอยู่ในรถกระบะคันนี้นะครับ
หนูน้อยเนี่ยโอ้โหร้องไห้ด้วยความตกอกตกใจอยู่ภายในรถนะฮะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งตอนสักประมาณเก้าโมงห้าสิบนาทีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านขายของชำ
หมู่หนึ่งตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
เด็กติดอยู่ในรถเพราะคุณแม่บอกว่า
แม่มาจอดรถอยู่หน้าร้านขายของชำ
และขอเดินลงไปซื้อของแป๊บเดียว
ให้หนูน้อยนะหมายถึงลูกชายของเธอวัยสองขวบ
อยู่ในรถรอนะปรากฏว่าพอแม่เดินกลับมาที่รถ
รถล็อกซะแล้วนะฮะแล้วก็เด็กติดอยู่ในรถ
ทีนี้เด็กสองขวบตกอกตกใจ
เพราะแม่ก็เปิดเข้าไปไม่ได้ลูกก็เปิดออกมาเองไม่ได้อยู่แล้ว

ร้องไห้อยู่ในรถเลยแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วย
เขาจะใช้อุปกรณ์อะไรต่างมาใช้ลวดสอดลงไป

ผู้ปกครองเขาก็เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองท่านอื่นด้วย
โชคดีช่วยได้นะใช้เวลาประมาณสิบห้านาที
เด็กไม่ติดอยู่เป็นชั่วโมงนะฮะ